ผมจะไปเข้าห้องน้ำเฉยแต่ผู้ชายเนี่ยที่เป็นหนึ่งในคนที่ไปจับในหลัง
เขาบอกว่าในหลังไปถ้ำมองแฟนสาวเขาขณะที่แฟนกำลังเข้าห้องน้ำ
แล้วพอได้ยินเสียงแฟนร้องเท่านั้นแหละหลังจากนั้น
ในหลังวิ่งออกมาจากห้องน้ำผู้หญิงตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านจับกันไว้ได้ค่ะแหมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันนี้นี่เองนะคะ
ส่วนหญิงผู้เสียหายอายุสามสิบสองปีบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็เข้าไปในห้องน้ำ
ตรงด้านหลังปั๊มล่ะค่ะระหว่างทำธุระส่วนตัวได้ยินเสียงคล้ายกับ
เฮ้ยมีคนปีนหรือเปล่า เหมือนมาชะโงกมองอยู่ห้องข้างๆ
เงยหน้าขึ้นมาโอ้โหเรียบร้อยเลยค่ะเจอในหลังก็เลยกรีดร้องค่ะ
สุดเสียงเลยแล้วก็มีคนมาช่วยจับตัวไว้ได้
ส่วนแคทเชียร์ของปั๊มนี้เขาบอกว่ายังไงเขาบอกมีพนักงานในปั๊มแห่งนี้แหละค่ะ
เคยเห็นตัวในหลังมาป้วนเปี้ยอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยหลายครั้งแต่ไม่ได้เอกใจ
ก็คิดว่าสงสัยคงเป็นลูกค้ามาเข้าห้องน้ำละมั้งนี่แหละค่ะ
คุณพีค่ะ พรรคไทยสร้างไทยนะคะ ก็บอกว่าขับรถออกมาจากตรงนั้นน่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุที่ประสบเหตุเนี่ยพอดิบพอดีเลยเห็นผู้ต้องหาในหลังวิ่งออกมาจากปั๊ม
เลี้ยวขวามาทางปากซอยแบบไม่คิดชีวิต

ที่ขับมาพอดีบนถนนเพชรเกษมชนเข้าอย่างจัง
เห็นผู้ต้องหากำลังลุกขึ้นจะวิ่งหนีต่อ
ก็เลยเป็นหนึ่งในคนที่มาช่วยจับเอาไว้

ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ